ช่วงนี้ผมมีชีวิตของเด็กสองคนให้คุณผู้ชมได้ดู
เพื่อคุณผู้ชมจะมีแนวทางในการช่วยเหลือเด็กสองคนนี้
หรือว่าเป็นกำลังใจสำหรับตัวเองหน่อยนะ

เด็กสองคนนี้ผู้ชายอายุสิบเอ็ดขวบ
ผู้หญิงอายุเก้าขวบเป็นพี่น้องกันนะฮะคือถูกแม่กับพ่อเลี้ยงเนี่ยใช้งานบังคับให้ออกไปขายของ
เลี้ยงครอบครัวนะฮะแล้วพ่อแม่คู่นี้ชาวบ้านบอกว่าเขาจะตื่นกันทุกวันตอนบ่ายสามโมง
แต่คนออกไปทำมาหากินคือเด็กสองคนนี้
ถ้าขายของไม่ได้กลับมาถูกด่า

ทนไม่ไหวถ่ายภาพนี้

ภาพนี้ดูเอาละกันมีคนโพสต์ภาพเด็กผู้ชายผู้หญิงคู่นี้นอนอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะในบ้านเนี่ยพ่อแม่เขานอนกันเด็กสองคนนี้นอนอยู่นะฮะ
อันนี้แถวครองสาวากรุงเทพแล้วเขียนข้อความประมาณว่าหดหูใจ
เด็กถูกแม่กับพ่อเลี้ยงทิ้งให้นอนนอกบ้านตากฝนตากยุงไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินน้ำ
เนี่ยฮะเนี่ยเด็กเขาอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะฮะนักข่าวเราเห็นแบบนี้มันมันสะเทือนใจนะ
ใช่ ลงพื้นที่ไปดูซิว่าความจริงเป็นยังไงคุณผู้ชมฟังให้ดีเพราะว่าความจริงที่ชาวบ้านบอกกับสิ่งที่พ่อแม่พูดมันไม่ตรงกัน
คนละมุมกัน คนละมุมกันนะฮะทีมข่าวลงไปเจอ ไปเจอพ่อเลี้ยงก่อน
พ่อเลี้ยงของเด็กอ้างว่าก็มาเช่าบ้านนี่อยู่สักหนึ่งเดือนแล้วที่ผ่านมาตัวเขากับแม่ของเด็กเนี่ยก็คือภรรยาเนี่ยไม่มีงานทำนะรับจ้างทั่วไป
เวลาออกไปทำงานก็มักจะฝากให้เด็กที่เป็นพี่เนี้ยอายุสิบเอ็ดขวบเนี้ยผู้ชายเนี้ยเป็นลูกติดภรรยาเนี้ยช่วยดูแลน้องอายุเก้าขวบนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าลูกชายเขาเนี้ยดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังชอบออกไปปั่นจักรยานเล่นมันก็เด็กอ่ะเนอะใช่เออเขาบอกว่าลูกเขาเนี้ยชอบปั่นจักรยานเล่นก็ต้องตีสั่งส
แต่ลูกคนโตเด็กชายเอาแต่เล่นนะก็บอกไปว่าถ้าเล่นนะก็เล่นไปเลยไม่ต้องเข้าบ้านนะเออก็ให้นอนอย่างงั้นแล้วที่ให้นอนเขาบอกว่ามันแค่ขู่เฉยเฉยไม่ได้ให้นอนจริงจริงแค่ต้องการสั่งสอนไม่ให้เด็กมันดื้อเท่านั้นนี่คือคำชี้แจ่งหรือว่าเขาอ้างนั่นสิฮะฮะผู้ชมคงถามเหมือนคุณถามเออนะฮะทีนี้นักข่าวเราก
เห็นเด็กสองคนนี้ถูกด่าถูกทุบตีเป็นประจำทุกวัน ย้ำว่าทุกวันบางครั้งโดนตีด้วยไม้แขวนเสื้อบ้างบางครั้งโดนด้วยไม้กวาดบ้าง ชาวบ้านบอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยนะเด็กสองคนนี้ไม่ดื้อเลย ทำทุกอย่างในบ้านช่วยทำทุกอย่างเลี้ยงน้องเป็นอย่างดีที่ว่าเด็กผู้ชายดื้อไม่จริงเลี้ยงน้องด้วยชาวบ้านเอาข

แผลโดนตีเต็มไปหมดเลย นะฮะแล้วก็ตอนนี้ส่งไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครแล้วเพราะคิดว่าพ่อแม่ไม่มีความพร้อมในการดูแลเด็กสองคนนี้อย่างแน่นอนนะ ครับนี่ฮะเนี่ยโดนไม้ตีแบบเนี้ย สงสารเด็ก อืมเห็น แล้ว อืมเออแต่ที่เขาเขาอ้างบอกว่าทำโทษเด็กแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าทำโทษยังไงอะตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่ง ค่ะ เออ ทุก วันน่ะ อืม นะครับ อืมฟังแล้วก็หดหู่นะข่าวแบบนี้เอออะ ฝากเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะ